ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งนะครับ
ลูกชายใช้มีดแทงพ่อแท้เก้าแผลบาดเจ็บสาหัสนะครับ
น้องชายพยายามจะไปช่วยโดนด้วยโดนแทงไปด้วย
สาเหตุก็คือไม่พอใจที่พ่อเนี่ยมาว่าหลาน หลานก็คือลูกชายของคนก่อเหตุเนี่ย มาเตือนมาห้ามอย่าไปออกจากบ้านนะ
ช่วงนี้มันโควิดสิบเก้าไม่พอใจแทงเขาเลย ถูกต้อง ปู่นะไปเตือนหลาน พ่อไม่พอใจ แทงเลยนะฮะสาหัสเลยนะครับ แค่นั้นเองเหรอคะ โอ้โห แทงปู่
นายพนมพรแก้วสำลีอายุสี่สิบปี ใช้มีดปอกผลไม้แทงพ่อตัวเอง
นะฮะพ่ออายุหกสิบหกชื่อนายมนูลแก้วสำลี
จนบาดเจ็บสาหัสนะครับแทงเขาที่หน้าอกแล้วก็ลำตัวรวมเก้าแผลด้วยกัน
ส่วนน้องชายของมือแทงนะครับคือนายนรุนาศอายุสามสิบแปดเห็นเหตุการณ์จะไปช่วยพ่อ
ถูกแทงเขาที่หัวไหล่ซ้ายแล้วก็แขนขวารวมสามแผลบาดเจ็บไปด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นะฮะสามเมษายนบ้านพักในอำเภอปากพยูน
พัทธลุงเป็นที่เกิดเหตุนายมนูลถูกแทงเข้าที่หน้าอก
แล้วก็ลำตัวรวมเก้าแผลบาดเจ็บสาหัสส่วนนายนรุนาศถูกแทงที่หัวไหล่ซ้าย
แล้วก็แขนขวาสามแผลได้รับบาดเจ็บ วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับนายนรุนาศลูกชายของคนที่บาดเจ็บสาหัส
แล้วก็น้องชายของมือมีดที่ไปแทงตอนนั้นก็ทั้งเห็นเหตุการณ์
เข้าไปห้ามแล้วก็ถูกแทงจนบาดเจ็บด้วย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหกโมงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นตัวเองนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน

พี่ชายที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย

แต่ก็สังเกตว่าอาการก็ดูผิดปกติ

หลังจากที่พ่ออาบน้ำเสร็จนะครับ
พ่อไปนั่งเล่นอยู่แถวใต้ต้นไม้
ก็นั่งไปแล้วก็บ่นหลานชายไป
หลานชายก็คือลูกของคนก่อเหตุ

ช่วงนี้โควิดมันอันตราย

เป็นเด็กทำไมใช้เงินเยอะอะไรแบบนี้นะครับ

ซึ่งน้องชายบอกว่าดูท่าทางแล้วแบบ

กลับมาถึงบ้านได้ยินเสียงพ่อบ่นลูกชายตัวเอง
ก็ไปคว้ามีดปอกผลไม้นะฮะ

ลูกชายได้ยินมาแทงเลยฮะ
ส่วนนายนรุนาศที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปห้ามพี่ชาย
ก็เลยถูกพี่ชายแทงจนบาดเจ็บไปด้วย
นายนรุนาศบอกว่าเห็นพี่ชายตอนนั้นกำลังทะเลาะ

แล้วใช้มีดจ้วงแทงพ่อไม่ยั้ง

ก็เลยโดนฟันเข้าที่แขนทั้งสองข้าง

ส่วนพ่อนะฮะตอนนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพัทธลุง
อาการยังสาหัสยังไม่ปลอดภัย
ทางโรงพยาบาลก็ได้เจาะ เจาะเจาะลุ่มกับเจาะเลือดแต่จำได้ออกครับหายใจไม่ค่อยออกกับ กับยังไม่ปกติครับคนเมื่ออายุ

ไม่มียานี่มันมันมันมีความคิดอะไร
จะรู้แล้วคนรุ่นนี้ คือว่าตักเตือนนะว่าเออ
บ่าวจะใจเบียดแข็งแรง
คือรายได้เราก็มีไม่มากใช่ไหม

แน่นอนเลยว่ามันมาจากยานรกนี่

ภาวะ คือว่าไม่มีใครที่ว่าหลับ ในเนี่ยไม่มีใครหลับกับเขาที่กับคนลายเห็น
แต่ว่าจิตคือว่าจิตมันไปแล้ว
หลังก่อเหตุนายพนมพรวิ่งหนีไปซ่อนตัวในร่องน้ำในสวนปาล์มน้ำมันหลังบ้านนะครับ
แล้วก็มีดที่ใช้ก่อเหตุแทงพ่อกับแทงน้องด้วยอะตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ตอนนี้ฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดพัทธลุงไปแล้ว
พิษภัยของยาบ้านะ ยาเสพติดนี่ขนาดพ่อตัวเองแท้

คือถ้าน้องไม่เข้ามาห้ามเนี่ย สงสัยตายแน่นะ
ตอนนี้อาการพ่อเองก็ยังไม่ถือว่าปลอดภัยด้วยนะคะ ถูกต้องครับ
ดูกันต่อไปยาเสพติดอย่าไปยุ่งนะครับ